ควายไทยมีความแข็งแรงทนแดดทนฝน แต่ขณะเดียวกันคนเลี้ยงควายก็ต้องใส่ใจในเรื่องความสะอาด
เพราะมีผลต่อสุขภาพของควาย สมัยก่อนนั้นการดูแลทำความสะอาดก็จะไม่ยุ่งยาก
เมื่อควายนอนปลักเปื้อนโคลนจมเลนแล้วก็อาจจะขัดถูแบบง่าย เช่นการใช้ฟางขัดถูเขาควาย
การพาไปนอนน้ำในช่วงเย็นก็เป็นการทำความสะอาดล้างทั้งตัว
ซึ่งบางครั้งคนเลี้ยงก็จะขี่ควายลงไปนอนน้ำด้วยกันเลยเพราะง่ายต่อการขัดถูตัว
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย